มาต่อกันที่อีกหนึ่งนางงามคนสวยแล้วกัน

สำหรับปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์นะคะเวลาเธอจะออกงานแต่ละครั้งเนี่ย
มีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือว่าการจะออกงานของเธอเนี่ย
จะเลือกคัดสรรแต่แบรนด์ที่เป็นแบรนด์นอกเท่านั้น

ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาชี้แจงนะคะว่า
ความจริงเนี่ยเลือกใช้ทั้งแบรนด์ไทยและแบรนด์ต่างประเทศ

พร้อมกับยืนยันว่าไม่ใช่นางเอกอัพเกรดใช้แต่ของนอก
ก็สวยหรูไม่แพ้ชาติไหนเหมือนกันค่ะ
ก็จริงหนูสามารถที่จะใส่ได้ทุกแบรนด์นะคะ

บางทีมันต้องใส่ชุดยาวแล้วบางชุดชุดยาวแบบ

เขาเรียกว่าอะไรอะชุดให้มันเหมาะกับแต่ละงานนั้น
บางทีมันใส่ไปแล้วอะค่ะเราก็ต้องแบบเปลี่ยนไปบ้างอะไรบ้าง
ถ้าอันไหนที่แบบว่ามันเป็นแบรนด์ไทยเราก็แบรนด์ไทย
อันไหนที่มันแบบมันตันแล้วแบบอันนี้คนนี้ใส่แล้ว

คนมาคอมเมนต์ว่าเราติดแบรนด์เนมบ้างอะไรอย่างนี้

นั้นคือเราไม่ได้แบบซีเรียส

ไหนสวยชุดไหนปังชีก็เลือกชุดนั้นล่ะ